เราไปดูเรื่องราวเป็นศึกศักดิ์ศรีระหว่างงูจงอางกับงูเหลือม

เขาสู้กัน มันเดิมพันด้วยชีวิตเพราะว่าฝ่ายไหนแพ้ต้องเป็นอาหารให้อีกฝ่ายหนึ่ง

เอาไปดูว่าใครชนะคุณผู้ชม

สุดท้ายคนมีพิษก็ชนะสินะคะ
เออคือเป็นคลิปที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนะเขาเอาคลิปงูเหลือมกับงูจงอางขนาดใหญ่
ทั้งคู่เนี่ยเขากำลังต่อสู้กัน
กัดกันไปรัดกันไปรัดกันมาอยู่ที่บริเวณน้ำตกลำปี
อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
ผู้โพสต์บอกว่าตอนแรกเนี่ยฝ่ายงูเหลือมน่ะเอาลำตัวรัดงูจงอางก่อน

แต่ว่าเวลาต่อมาครับงูจงอางขยับตัวได้
อาศัยจังหวะที่งูเหลือมแบบชะล่าใจ

แล้วก่อนจะค่อยเขมือบงูเหลือมเข้าไปลงท้องแบบนี้อย่างช้า
ตามวิธีการธรรมชาติของงู
แล้วก็เลื้อยจากไปเพราะกินเข้าไปแล้ว
แต่ต้องบอกนะคุณผู้ชมนี่ตัวใหญ่มากนะคะพูดเลย

จงอางตัวนี้ตัวใหญ่มากค่ะ
ส่วนอีกคลิปหนึ่งมาจากผู้หญิงสาวคนหนึ่ง
เขาถ่ายภาพไปดูภาพของสุนัข
นี่ มันทำอะไร จ๋า ลู
หมาตัวนี้ชื่อว่าน้องจ้าจ๋ากำลังคาบเพื่อนใหม่มาให้ดู

ห่างนี่สั่นแบบสบายใจเฉิบมีเพื่อนใหม่มา

หนูลูกบอกให้จ้าจ๋าเนี่ยปล่อยเพื่อนไปก่อน
มันเป็นตัวเงินตัวทองลูกไม่ใช่เพื่อน

เออผู้โพสต์ก็เขียนแคปชั่นบอกว่า
ผมนี่นะวิ่งแบบพี่ตูนเลยครับ
จ๋าวิ่งมาหาเหมือนทุกครั้งที่มีของเล่น
แล้วครั้งนี้นั่นจุดจุดจุดแฮชแท็กตัดภาพไปที่ผมวิ่งกระโดดข้ามกระถางต้นไม้เลยครับ
แฮชแท็กรักแค่ไหนก็ต้องวิ่ง

จ๊ะจ๋าปล่อยเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนตาย
จะให้พ่อรักเพื่อนเหมือนลูกก็ไม่ได้

แต่จริงคือสงสารนะเพราะว่าน่าจะเจ็บอะ